ไปต่อที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยว unseen ที่เรียกว่าสวยงามมากๆ
ใครไม่ไปนี่ถือว่าพลาดเลยค่ะ

บอกเลยว่าแค่ภาพเปิดดิฉันว่าก็ทำให้หลายคนรู้สึกสบายอกสบายใจแล้ว

บอกเลยว่าที่นี่คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวสามร้อยยอด
ตำบลเขาแดงอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
บางคนนึกถึงประจวบมักไปแต่ทะเล
แต่ว่าที่นี่นะบอกเลยว่าควรมาอย่างยิ่ง
คุณจะได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนไม่เคยเจอไม่เคยพบมาก่อน
ก็คือทุ่งบัวหลวงสามร้อยยอดนี่แหละค่ะ

เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ค่ะ
แล้วคุณค่ะบานแค่ช่วงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น

คุณคิดดูหนึ่งปีดูได้หนึ่งสัปดาห์น่ะ

เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนให้ดีนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ก็จะใช้บริการเรือนำเที่ยว
ให้เขาพาไปชมบึงบัวบริเวณเส้นทางสะพานไม้นี่แหละค่ะ
ซึ่งในช่วงอาทิตย์ที่สามารถท่องเที่ยวได้
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน

ก็ธรรมดาแหละของมีน้อยก็ต้องไปช่วยกันดู
คุณชิสาจำได้ไหม
ลูกชายคุณ คุณจูด้ง ค่ะ
เขาเคยไปที่นี่มานะปีที่แล้วเนี่ย

ถ้าผมจำไม่ผิดอะไรนะที่เขาเรียกอะไรทูบสักอย่างนะ

นั่นน่ะตรงที่เป็นพุ่มไม้อะนั่นคือหน่อทูบฤษี
แต่ว่าใกล้กันก็จะเป็นบัว
ซึ่งมันจะบานแค่ช่วงหนึ่งสัปดาห์ในช่วงต้นปีนี้เท่านั้น

นักท่องเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวชมเนี่ยบางคนไม่ลงเรือก็เดินบนสะพานไม้
ถ่ายรูปสวยคุณครูดูวิวเป็นสามร้อยหกสิบองศา

ถ่ายแบบพาโนรามาก็งดงามทีเดียว

นะคะหรือบางคนอยากจะล่องเรือก็ว่ากันไปค่ะ
โดยคุณสมคิดพึ่งพักดีชาวบ้านโรงเจที่ให้บริการเรือนำเที่ยว
บอกว่าตัวพี่สมคิดเองรวมถึงชาวบ้านนี่นะคะ
เขาก็จะมีรายได้ในช่วงวันหยุดและช่วงเทศกาล

ในการให้บริการนักท่องเที่ยว

ดังนั้นเราขอแนะนำนะคะช่วงนี้ยังพอมีเวลานะ
อยากจะไปเที่ยวชมความสวยงาม
ที่บึงบัวหลวงศูนย์ศึกษาธรรมชาติ
บึงบัวสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีคัน
ไปได้ในช่วงเดือนนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น

อยู่ในช่วงกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก

พาไปดูดอกบัวบาน

เอามากราบไหว้คนที่เรารัก
จะได้รู้ว่าเราน่ะทั้งรักทั้งบูชา

ค่ะแต่ถ้าไม่สะดวกที่จะไปหา